เกริ่นตั้งแต่ตอนต้นรายการว่ามีเรื่องมาเตือน
คุณผู้ชมที่ฝากเงินกับธนาคาร
ฝากไปอย่าทิ้งระยะเวลาให้นาน

ว่าเงินในบัญชีคุณยังอยู่ครบหรือเปล่า

นี่ไงกรณีนี้เลยเงินโดนดูดค่ะ
คุณผู้ชมมีแม่ค้าคนหนึ่งเขาขายของอยู่ตลาดใกล้

นี่ไงเขาไปแจ้งความกับตำรวจ
ผู้เสียหายก็คือนางสาวธันวาทิศสิริโชคผลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เธอคนนี้เป็นอาชีพแม่ค้าขายกระเป๋าผ้าไฟ
อยู่ในซอยตรอกเล่าโจ้ข้างตลาดวโรรส
เธอไปแจ้งความบอกว่าถูกกลุ่มมิจฉาชีพแอบดูดเงิน
แอบถอนเงินไปจากบัญชีเงินฝากเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ให้การแบบนี้บอกว่าเปิดบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารธนชาติ
สาขาตลาดวโรรสเก็บเงินไว้ค่ะ
เงินจริงโดนดูดไปตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมแล้วนะ
แต่เธอเองเนี่ยคือไม่ค่อยได้ปรับสมุดบัญชีไง
ก็เลยทำให้เพิ่งรู้ว่าเงินมันหายไป
เมื่อเช้าเนี่ยเธอจะไปกดเงินเพื่อเอาเงินออกจากบัญชี

สุดท้ายค่ะมาพบว่าเงินที่ฝากไว้ในบัญชีถูกคนร้าย
แอบถอนไปตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
จนถึงสามสิบเมษายน
รวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
คือถอนไปประมาณสักยี่สิบครั้งค่ะ
เธอก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปสอบถามทาง สาขาธนาคารเจ้าของบัญชีที่ไปเปิด
ก็พบว่าเงินในบัญชีถูกแอบถอนไปทีละเล็กทีละน้อย

หนึ่งเพื่อไปชำระค่าเกมออนไลน์
สองเพื่อไปซื้อของออนไลน์
ปลายทางการถอนอยู่ที่ประเทศจีน
เธอคนนี้เป็นผู้เสียหายยืนยันเลยนะ
บอกว่าเธอไม่เคยไปประเทศจีนนะ
ไม่เคยสั่งซื้อของหรือเล่นเกมทางออนไลน์เลย
ที่สุดแล้วธนาคารนะคะก็เลยแนะนำให้มาแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้นำสำเนาการแจ้งความไปมอบให้กับ
ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารส่งให้กับสำนักงานใหญ่
เพื่อพิจารณาคืนเงินให้กับผู้เสียหายต่อไป
คิดว่าเงินที่ไปฝากกับธนาคารจะปลอดภัย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ปลอดภัยแฮคเกอร์มันเยอะ

ค่อยทยอยมาสรุปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
โดนดูดไปตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมเพิ่งมารู้
เพราะว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก
แต่ว่าสี่เดือนไม่ได้เอาสมุดไปอัปเดต